คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถือว่าเป็นการทำบุญ
กุศลที่ยิ่งใหญ่มากจริงนะคะ

มีเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ปี

แล้วคุณหมอบอกว่าน้องสมองตาย
ทางการแพทย์ถือว่าเสียชีวิตแล้ว
ทางโรงพยาบาลก็เลยไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้อง
ว่าอยากจะบริจาคอวัยวะของน้องไหม

พ่อแม่ก็เลยตัดสินใจได้แบบไม่ต้องลังเลเลยว่า

บริจาคอวัยวะของน้องได้เลย

สามารถต่อชีวิตช่วยชีวิตคนอื่นได้อีกห้าชีวิตเลยนะคะ

ให้กับคุณพ่อและคุณแม่ของผู้เสียชีวิต
บริจาคอวัยวะให้กับผู้อื่น
ซึ่งก็มีคณะแพทย์จากสภากาชาติไทย
เดินทางไปผ่าตัดรับอวัยวะที่บริจาคให้

แต่ทางครอบครัวบอกว่าคือความภูมิใจที่ได้ทำบุญทำกุศลที่ยิ่งใหญ่
ตามความตั้งใจของผู้เสียชีวิตค่ะ

ก็ประกอบไปด้วยหัวใจหนึ่งดวง

ข้าง ทางคณะแพทย์ของโรงพยาบาลบอกว่า
สามารถนำไปช่วยชีวิตผู้อื่นได้อีกห้าชีวิตเลยนะคะครับ
นายนิยมดวงดาราอายุสี่สิบห้าปีเป็นชาวตำบลเขาค้ออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์
บอกว่าผู้ที่บริจาคอวัยวะก็คือลูกสาวของนายนิยมนี่แหละค่ะ
ชื่อว่าน้องแพทย์ค่ะเด็กหญิงมะลิกาดวงดาราอายุแค่สิบสี่ปี
นักเรียนชั้นมสามโรงเรียนบ้านทุ่งสมอตำบลทุ่งสมออำเภอเขาค้อ
เสียชีวิตเมื่อ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเพราะประสบอุบัติเหตุนะคะ
คือเหตุเกิดเมื่อยี่สิบสี่พฤษภาคมน้องแพทย์
แต่ระหว่างทางประสบอุบัติเหตุไปชนประสานงากับรถกระบะ
บาดเจ็บสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเขาค้อ
แล้วก็ถูกส่งต่อไปที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์
คุณหมอบอกว่าน้องแพทย์สมองตาย
ทางการแพทย์ถือว่าเสียชีวิตแล้ว
ทางโรงพยาบาลก็เลยถามคุณพ่อคุณแม่ของน้องแพทย์ว่า
อยากจะบริจาคอวัยวะของน้องแพทย์เพื่อช่วยชีวิตคนอื่นไหม ครับ
คุณพ่อคุณแม่บอกว่าตอบตกลงโดยไม่ลังเลเลยค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้ลูกสาวเคยพูดเอาไว้ว่าอยากจะบริจาคอวัยวะ
แต่ไม่คิดว่าสิ่งที่ลูกเคยพูดมันจะเกิดขึ้นเร็วแบบนี้ค่ะ
ว่าอันนี้มัน สิบสี่ปีครับอยู่กับผมมาเลี้ยงรักมันอยู่เนี่ยก็
คือคุณพ่อเนี่ยบอกว่าเคยพาลูกสาวพาน้องแพทย์เนี่ย
เยี่ยมคุณย่าที่ป่วยที่โรงพยาบาล
แล้วก็ผ่านจุดรับบริจาคอวัยวะอะไรอย่างเนี้ย แล้วน้องแพทย์เคยพูดขึ้นมา
แพทย์เคยถามถามประมาณว่าเออพ่อเขาบริจาคกันทำไมเหรอ
บริจาคแล้วแบบไหนอะไรยังไงล่ะพ่อ แล้วก็พูดกับพ่อไว้ว่า
ถ้าหนูเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย พ่อบริจาคอวัยวะให้หนูด้วยนะ
แล้วยังเด็กมากนะคะ น้องอายุยังน้อยมากอะแต่ความคิดคือแบบ
เป็นผู้ใหญ่มากแล้วก็ใจบุญจิตเป็นกุศลจริงจริงอะ สุดยอดมาก
ครอบครัวนำร่างของน้องแพทย์ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านค่ะ ครับ
ตำบลเขาค้ออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาคุณครูกับเพื่อนร่วมชั้นเรียนของน้องแพทย์
ก็มาร่วมงานศพทุกคนบอกเลยว่าน้องแพทย์เป็นเด็กอัธยาศัยดี
มีน้ำใจสนุกสนานร่าเริงเป็นคนที่เพื่อนและคุณครูรักอะ
ค่ะ ทุกคนเสียใจและยังทำใจไม่ได้ต่อการจากไปอย่างกระทันหันของน้องแพทนะคะ ครับ
แต่ทุกคนก็มองว่าน้องแพทย์คือได้ต่อบุญต่อกุศลที่ยิ่งใหญ่มากจริงนะ
บริจาคอวัยวะแบบนี้นะคะ เพราะว่าเรื่องของอวัยวะ
มันจะมีเรื่องของเงื่อนเวลาในการบริจาค ใช่
ในการให้ผู้ที่เขาต้องการไปใช้ต่อด้วยนะครับ